ต้องสิทธิ์ชอยครับยอดนักสนุกเกอร์ชาวไทย
แล้วก็เพิ่งโชว์ผลงานไปคว้าเหรียญทองซีเกมมา
ต่องออกมาเปิดเผยบอกว่าไม่อายอยากให้เป็นอุทาหรณ์

โดนเอาตังค์ไปสามล้านกว่าครับ
พี่ต๋องบอกว่าเหลือเงินสดติดบัญชีให้ แปดพัน บาท โอ้

ตองสิทธิ์ฉ่อยหรือว่าวัฒนาผู้โอบอ้อมครับ
โอ้โหตำนานนักสอยคิวชาวไทยเลยนะครับ
เพิ่งจะคว้าเหรียญทองนะครับจากประเทศกัมพูชามาซีเกมครั้งที่สามสิบสอง
บอกว่ามีคนโทรมาหาผมอ้างว่าเป็นตำรวจ
บอกผมเนี่ยนะผัวพันกับยาเสพติดและการฟอกเงิน
คือข่าวแบบนี้คุณผู้ชมอาจจะได้ยินมาบ้างแล้วนะครับ

นะครับทั้งนั้นส่งบัตรประจำตัวตำรวจมาให้ดู
บอกพันธุ์ตำรวจเอกแล้วก็บอกว่า
เอาเดี๋ยวเปลี่ยนมาคุยวิดีโอคอลกันดีกว่านะครับ
คือทางนั้นถามว่าไปเปิดบัญชีไว้ที่จันทบุรีไหม
แล้วบอกว่าอีกสองสัปดาห์ก่อนเนี่ย
เขาไปจับพ่อค้ายาเสพติดกันได้นะ
ว่าอ้างชื่อมีสมุดบัญชีของคุณต๋องเนี่ย
ไปซื้อมาราคาห้าหมื่นบาทแล้วอ้างด้วยว่า
นะครับคุณต่องเนี่ยได้รับเงินส่วนแบ่ง
จากการลำเลียงยาเสพติด สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน แปดแสนห้าหมื่น บาท
โอ้พี่ต่องก็ปฏิเสธไปดิปฏิเสธไปนะครับ
แต่คนที่แอบอ้างว่าเป็นตำรวจก็บอกว่า
ถ้าอย่างนั้นต้องแสดงความบริสุทธิ์ตรวจสอบเส้นทางการเงินนะ
แล้วก็ถามว่าคุณตองคุณมีเงินฝากอยู่กี่แห่ง
แล้วก็เริ่มให้เขาเนี่ยโอนเงินแล้วขู่ด้วยว่า
ถ้าไม่ให้ความร่วมมือติดคุกนะคุกนะนะครับ
คือคุณต่องยอมรับว่าจิตตกเลยนะครับ
ทยอยโอนเงินไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
คิดว่าก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกก็นี่เห็นบัตรตำรวจนี่
สุดท้ายครับโอนเงินไปสิบรายการคุณผู้ชม

หนึ่งในนั้นเป็นเงินที่ยืมแม่มาด้วยสองแสน
คือโอนเงินจนแบตมือถือหมดนะคุณผู้ชม

หมดไปเท่าไหร่พี่สามล้านสองแสนบาทคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้เหลือเงินติดตัว แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง
ฟังวัฒนาผู้โอบอ้อมครับ
เริ่มบทละครบทแรกของชุดนี้ก็คือ
ขออนุญาตเรียกคุณต๋องนะจะคุยโทรศัพท์
เปลี่ยนขอเป็นโทรวิดีโอคอลซึ่งเขาก็ได้เห็นหน้าผม

ผมก็สอบถามว่าผมกำลังเรียนสายอยู่กับใครครับ
ขอขออนุญาตถ้าเป็นไปได้ขอไอดีเพื่อความสบายใจนะฮะ

ไปมีคดีพัวพันกับยาเสพติดกับเงินเฟ้อได้ยังไง

แต่ว่าเงินมันยังอยู่เพราะผมทำตามไปประมาณสิบรายการ

เพื่อนเพื่อนมาเรียกผมก็ไม่ยอมทำเพราะผมผมเหนื่อยไงคุณผมอยากจะ
แสดงความบริสุทธิ์ใจคือความโง่ของผมนี่เองแหละก็เรียกว่าบริสุทธิ์ใจ

ยังไงก็ตามถ้า คุณผู้ชมได้ยินเนื้อเรื่องแบบนี้
หลอกครับ นึกเลยว่าหลอกไว้ก่อนนะฮะ
คือเอาอย่างนี้ค่ะลองวางสายนั้น
ที่บอกว่าเขาเป็นสังกัดไหนอะไรน่ะวางสายแล้วโทรไปดู
โทรกลับไปดูว่ามันมีประเด็นอะไรอย่างนี้ไหม
ครับ แม่ เออ นะคะ